เมื่อวานก็มาแถลงข่าวกันที่ ไทยรัฐ ทีวีของ เรา ก็เลยต้องขอเจาะไมค์เดี่ยวนิดนึง นะคะ เรื่องเขาบอก โอ้ ร้องห่ม ร้องไห้เออ
ว่าคือตอนที่ฉันไปส่งเขากลับอะปรากฏว่าไม่มีรถนะนั่งรถ
กระบะแม่ขายหมดเลยขายบ้านขายรถ ที่สำคัญค่ะที่ไปรักษาตัวที่ก่อนหน้านี้ ขายรถด้วย
ที่บอกว่าจะมาแถลงแล้วก็ ติดค่ารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลแพทย์รังสิต ไอซียูไป
หรือเปล่ารวมไปถึงคุณผู้ชมนางก็

ค่ะ จะฉายต้นปีเป็นเกี่ยวกับพุทธประวัติ
เธอ เรื่อง คือเรื่องมันเฉาขนาดนี้ยัง สายบุญด้วย
พูดตรงยังกล้าเล่นอีกเหรอ โอ้ นะคะอะเดี๋ยวไปฟังเรื่องอู๋เมื่อ วัน นั่นน่ะ สิ ค่ะ
แถลงทั้งน้ำตา ไปฟัง เรื่องทั้งหมดที่ตกอับจริงหรือเปล่าจากเอม มี่แม็กซิมเลยค่ะ โอ้โหร้องไห้หนักมาก ค่ะ
ก็เพราะว่ามันจะเป็นเส้นกระตุกเฮ็ดให้ซักได้
แล้วก็ห้ามเครียดค่ะที่ทุกคนตกใจว่าเฮ้ยทำไมยังเข้าโรงพยาบาลเอกชน
เวลาที่เราป่วยนะคะเราต้องเข้าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
แล้วก็ตอนนี้นะคะคุณแม่เพิ่งไปเซ็นใบรับสภาพหนี้กับ

ต้องกลับขอบพระคุณทางโรงพยาบาลมากนะคะ
ที่ให้ทางคุณแม่ได้ ผ่อนชำระเป็นรายเดือน
หนูไม่ได้โกงหนูไม่ได้ หนี
หนูยังอยู่ตรงนี้ต้นปีใหม่เลยนะคะ
ก็มีภาพยนตร์เรื่อง เจ็ดเจ็ดเจ็ด นชาริตินะคะ
เป็นตอนของพระศิวลีเอมมี่รับ

เรื่องมันเป็นเกี่ยวกับพระพุทธประวัติแต่เรามีเรื่องราว
ก็จริงแล้วเอมมี่ได้คำชมจากผู้ใหญ่มานะคะ
เพราะว่าเมื่อก่อนเอมมี่เป็นผู้หญิงเซ็กซี่
แล้วก็เมื่อก่อนอะไรก็ถ่ายเซ็กซี่
และสุดท้ายแล้วอำมาลาปารีก็คือ

ใครก็ยังมองเอมมี่ในภาพลักษณ์ที่แรงอยู่

แรงแต่ไม่เลวยังคงใช้คำนี้ได้เหมือนเดิมนะคะ จริงๆมันเข้าเรื่องราว
ปารีก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระพุทธประวัตินะคะ ก็ คนล้มอย่าข้ามแหละสุภาษิตไทยบอกก็ให้ โอกาสนางบ้างเนาะ อืม ค่ะ ใช่มาใช้ หนี้ เยอะ มากอะอืม ค่ะใช่ จริงๆ คือนางก็กำลัง หาเงินนะเอาง่ายๆ หนังเหนิง อะไร อย่างเงี้ย

ริงแล้วคือก็มาถูกทางแล้วแหละก็คือให้โอกาสกันก็แล้วกันอย่างที่บอกว่าคนล้มอย่า
ข้ามนะคะมีโอกาสมาก็สนับสนุนนางกันหน่อยเพราะว่านางจะได้เอา
ใช้หนี้ให้มันหมด เจ้าทุกข์ ต่างๆรอกันนิดนึงแล้วกันนะขาย บ้านขายรถกันไปแล้วด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลัง ใจให้นะคะ ถูกต้อง อืม ค่ะ อ๋อค่ะ